ดูคลิปที่โซเชียลเขามีการแชร์กันนะครับ
กรณีอุบัติเหตุรถกระบะสีขาวไปชนกับรถเก๋งสีขาว
แล้วทีนี้รถกระบะสีขาวนะครับก็ขับหลบหนี
ทั้งที่มีกันชนของรถเก๋งสีขาว

ทีนี้พลเมืองดีซึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ก็เลยต้องขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่ารถกระบะคันที่ก่อเหตุ

ไล่แล้วก็เตือนประชาชนสองข้างทางบอกให้ระวังนะครับเพราะว่ารถกระบะคันสีขาวเนี่ยชนแล้วหนี

ขณะที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ล่าตามรถกระบะ
ที่ชนแล้วหนีบริเวณซอยตลาดมารวยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบแปด

โดยคนขับรถกระบะก็ขับหนีตามเส้นทางถนนสุขสวัสดิ์
ก่อนขับขึ้นทางด่วนกาญจนาพิเศษ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามไล่ล่า
ไม่สามารถตามต่อได้แล้วเพราะจักรยานยนต์ขึ้นทางด่วนไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าของคลิปยังระบุเพิ่มเติมนะครับว่าระหว่างทางหลบหนีเนี่ย
ได้ทับสุนัขและชนกับรถแท็กซี่อีกด้วย
ตอนนี้ผู้เสียหายได้แจ้งความแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้น
ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน
ถามว่าผู้เสียหายเป็นใครแน่นอนผู้เสียหายก็เป็นเจ้าของกันชนนี้นะ
กันชนที่ติดรถกระบะไปด้วยนะครับ
ผู้เสียหายเป็นเจ้าของร้านขายของชำ
เปิดเผยนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ จอดรถไว้ริมทางในซอยข้างบ้าน
โดยพับกระจกมองข้างก็ไม่ให้กีดขวางการจราจรแล้วฮะ
ขณะเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงดังที่บริเวณที่เขาจอดรถไว้
ก็เลยรีบออกมาดูพบว่ารถกระบะคันสีขาวในคลิปเนี่ย
ขับเซไปมาเลี้ยวขวาผ่านหน้าร้าน
แล้วก็ลากกันชนรถของเขาไปด้วย
เขาก็งงนั่นมันกันชนรถฉันนี่ว่านะฮะ
แล้วก็รถกระบะคันนั้นก็ขับไปด้วยความรวดเร็ว
ทีนี้ครับตัวเขาเองก็ตะโกนให้คนที่อยู่แถวนั้น
รีบตามไปให้หน่อยนะฮะแล้วก็เกิดเหตุการณ์
ตามไล่ล่ากันนะครับแล้วก็เจ้าของรถ
เก๋งสีขาวที่กันชนติดไปกับรถกระบะ
ก็เข้าแจ้งความไว้ที่สพพระประแดงครับ
ส่วนรถคู่กรณีเขาจำได้ว่าเป็นของนายปุ้ย

อยู่หอพักด้านหลังร้านขายของชำ
ตอนนี้ญาติได้เดินไปสอบถามภรรยาของนายปุ้ย
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายปุ้ยได้มีปากเสียงกับภรรยา

ก่อนจะขับรถกระบะคันสีขาวออกมาด้วยความรวดเร็ว
แล้วก็มาเฉียวชนรถเก๋งของเขาจนลากกันชนไปด้วย
ส่วนเขาเองบอกว่าเขาไม่เคยมีเรื่องหรือว่ามีอะไรบาดหมางกับนายปุ้ย
ส่วนรถของเขาก็อยู่ระหว่างเคลมประกันนะครับ
ซึ่งประกันแจ้งว่าจะดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายกับผู้ก่อเหตุอีกครั้ง
ส่วนคนขับรถแท็กซี่ซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกรายหนึ่งก็เปิดเผยนะครับว่า
โชเฟอร์เนี่ยเขาขับรถมาทางตรงเห็นกระบะคันนี้เนี่ย
คันในคลิปจะยูเทิร์นหน้าซอยสุขสวรรค์สี่สิบเจ็ด
โดยขับมาด้วยความเร็วแล้วก็มาเฉียวชนรถแท็กซี่ของเขา
จนเป็นรอยครูดยาวบริเวณประตูหลังถึงประตูหน้าฝั่งคนขับ
กระจกมองข้างฝั่งขวาหลุดจากนั้นคนขับรถกระบะก็ขับรถหลบหนีไป
ไม่จอดลงมาดูแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ
โฟเฟอร์แท็กซี่ก็ขับรถแท็กซี่ไล่ตามไปแต่ก็ตามไม่ทันนะครับ
ก็ได้แต่เก็บแผ่นป้ายทะเบียนและกันชนที่กระบะคู่กรณีทำตกไว้ไปแจ้งความ
เพราะว่ามันเป็นกันชนของรถเก่งสีขาวไง
เออก็เก็บไว้นะครับแล้วก็เอาไปแจ้งความแล้วก็เพิ่งมาทราบว่าเป็นกันชนของรถเก๋งเสียขาสีขาวซึ่งเป็นผู้เสียหายอีกคันหนึ่งนะครับ
แล้วก็นี่แหละตอนนี้ก็มีคลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลอยากให้ตำรวจตามจับคนขับรถกระบะสีขาวมาให้ได้นะครับ